เอาล่ะเริ่มต้นรายการในวันนี้นะ
ไปดูอะไรที่มันฮอตฮิตในโลกโซเชียลกัน
ใช่ค่ะต้องยอมรับว่าโซเชียลมีเดีย
เดี๋ยวนี้มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะ
ตื่นเช้ามาหยิบโทรศัพท์แล้วสไลด์สไลด์ดูว่าวันนี้มีข่าวสารอะไรบ้าง
ก็เลยอัปเดตข่าวในโซเชียลให้คุณผู้ชมดูกันนิดนึงนะคะ
เห็นเขาแชร์กันเยอะเป็นคลิปของหนูน้อยคนหนึ่ง
เวลาทานอะไรอร่อยเนี่ยเราก็จะมีความสุข
เวลาคุณทานอะไรแล้วคุณมีความสุขคุณทำหน้าแบบไหนคุณชนะ

มันฟินมันดีมันรู้สึกดีมีความสุข
แต่หนูน้อยคนนี้เขากินแล้วมันดูแบบฟินฟินอร้อยอร่อย
แม่ไปดูลีลาของหนูน้อยคนนี้กันค่ะ
เรียกว่าอร่อยขึ้นตา
อร่อยจนตาเหลือก โอ้โห
แหม มันเป็นความรู้สึกที่

ฉันไม่สามารถอธิบายได้ว่าน้องเขากินกุ้ง

พี่สองคนไปกินกุ้งเป็นเพื่อนหน่อย
ถ้าน้องจะกินแล้วมันอร่อยขนาดนี้อย่ากินคนเดียวเลย

นะ มันอร่อยมากเลยเอาค่อยเคี้ยวลูกเดี๋ยวติดคอ
จังหวะกินเข้าไปเนี่ยตอนที่เอานิ้วเขายัดเข้าไปในปาก
ยังก็จะกินนิ้วเข้าไปด้วยนะครับ

วันนี้มีเพลงมอบให้กับน้องด้วยนะคะ
อะไรจะอร่อยขนาดนั้นไหนขอดูท่ากินกุ้งคุณชนะหน่อย เออแซ่บแซ่บแซ่บถึงสวงเออ ตาเธอไปหมด น้องเขากินแบบ เออโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้น
แซ่บถึงสวงตามชื่อเพลงเลยนะ จริงแซ่บจริงแซ่บขนาดนี้อย่าลืมชวนพี่สองคนด้วยนะ